คุณผู้ชมไปรู้จักนะคะพี่ไอค่ะ

โอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยเขามีเพลงดังเยอะแยะมากมายค่ะ
รวมไปถึงเพลงนี้ค่ะนานเหลือเกินค่ะ

จะไขว้คว้านานเหลือเกินแบบนี้ ร้องหลบลิขสิทธิ์ไม่ต้องงง

แจ๊กกะลีนร้องไปไม่เป็นเลย
พี่ไอเนี่ยเขาห่างหายจากวงการบันเทิงนะคะ

แล้วก็ทำรายการท่องเที่ยวควบคู่กันไปค่ะ

ล่าสุดนะคะพี่ไอในวัยห้าสิบปี

กลับมาอีกครั้งนะคะจับไมค์ร้องเพลง
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
เธอค่ะโชว์สดร้องดีมากจริง

เห็นบอกว่าเปิดรับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นค่ะ

มีเรื่องสุขภาพด้วยหลายอย่าง

แล้วก็แฟนนี่แหละค่ะคอยเป็นพลังใจ

ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน เดินไปแจมคนนู้นคนนี้แต่ว่าถ้าเป็นเป็นเพลงของตัวเองแล้วร้องคอนเสิร์ตตัวเอง ยี่สิบสาม ปี ชื่อคอนเสิร์ตว่าไอเอาเธอ เธอใช่แล้วเธอแต่เธอของไอเนี่ยเธอ เอาเธอในที

คุณยังกระโดดกระโดดรถเต้นกับเราอะ
เขายังดีกันอยู่หรือเปล่า

รายละเอียดแล้วพี่ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมเลยนะ

คนดูก็เตรียมข้อเข่าให้ดีนะคะพูดถึง